ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเลยนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็มีชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปี คือถูกแทงอะนับสิบแผลจนเลือดเนี่ยท่วมตัวแล้วเขาก็นอนร้องของความช่วยเหลืออยู่ตรงบริเวณริมฟุตบาทค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยก็พยายามสอบถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถูกแทงจนโอ้โหแผลขนาดนี้ปรากฏว่าเจ้าตัวเล่าอะไรไม่ค่อยได้เลยเพราะว่าอาการเมาหนัก
เลยไม่รู้เลยว่าเลยไม่รู้ว่ามันจมกองเลือดใช่ก็เลยยังไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีรังสิตปทุมธานีสิบสองค่ะ
ที่ซอยสามตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ตัวผู้บาดเจ็บคนนี้ก็คือในเที่ยงพักดีรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปีสภาพที่ไปเจอคือไม่สวมเสื้อนะ
ใส่กางเกงขาสั้นบ็อกเซอร์นะคะแล้วก็เนี่ยนอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวด
เลือดนี่ท่วมตัวไหลนองเลยอย่างที่เห็นนะคะ อยู่ตรงบริเวณริมฟุตบาท แล้วก็มีแผลที่ท้องด้านซ้ายและหน้าอกอยู่หลายแผล
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพนครรังสิตก็ปฐมพยาบาลให้ก่อนจะนำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีนะคะป้านิตค่ะป้านิตคนนี้เนี่ย
เป็นแม่ค้าเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ในซอยที่เกิดเหตุ
ก็เล่าบอกว่าผู้บาดเจ็บเดินออกมาจากซอย ห้าสิบสอง
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
จากนั้นก็เดินออกไปทางซอย๓
สภาพตอนนั้นก็คือร่างกายเต็มไปด้วยเลือดแล้วอะ
แล้วก็เร่งรีบเดินออกไปไม่ยอมแวะคุยกับใครนะคะ
ฟังเสียงป้านิตเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ ตัวเขาเปียกไปด้วยเลือดอะ ใช่ อ๋อเลือดเต็มหมดเลยครับ อ๋อได้ถามเขาว่าว่าเกิด เหตุการณ์อะไร ไม่ได้ ถามค่ะเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ไม่ได้แบบแวะคุยกับใครเลยเขาก็เดินออกไปเลยเราก็ได้แต่มองว่าทำไมแกเลือดไหลเต็มตัว แค่นั้นเองก็คุยกัน อืม
คน ไม่ได้ตามไปดู คนแถวนี้ไหม เขาพักอยู่ในซอยนี้แหละเพราะเขาซื้อของเราประจำทุกวัน อ๋อ แต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้ชื่อ นี่นะคะป้านิดก็บอกว่าคือเห็นหน้าเห็นตาคุ้นเคยว่าอยู่ในซอยนี้แหละ

ซึ่งล่าสุดตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
หากล้องวงจรปิดว่ามีตรงพื้นที่ไหนบ้าง
เพื่อจะตามหาว่าใครเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เส้นทางที่ใช้หลบหนีไป
คาดว่าคนร้ายก็น่าจะอยู่ในพื้นที่อยู่นะคะ
และถ้าหากรู้ตัวคนร้ายเมื่อไหร่
ก็จะต้องมีการไปสอบถามจากทางผู้บาดเจ็บอีกที
แต่เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีข้อมูลนิดนึงเหมือนกันว่า
น่าจะทราบคร่าวแล้วล่ะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานีก่อนค่ะ